ในวันเด็กแห่งชาติแบบนี้นะคะจะพาไปดูสีสันของเด็กค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นที่สามชัยมวยไทยยิมนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อเด็กเขาสวมหน้ากากซุปเปอร์ฮีโร่แล้วก็ออกมาซ้อมมวยไทยกัน
จะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณเอกชุมพรค่ะ
เอาละครับวันเด็กแห่งชาติแบบนี้ผมไม่ได้มีทีเด็ดมวยมาฝากนะครับ
แต่ว่ามีความน่ารักของน้องครับที่ต่อยมวยไปด้วยแล้วก็ใส่หน้ากากไว้ด้วย
ถามว่าทำไมต้องต่อยมวยไปด้วยใส่หน้ากากไปด้วยเดี๋ยวต้องถามพี่อู๊ด

อันนี้ถือว่าเป็นจุดขายของ มวยไทยสามชัยยิมหรือค่ายมวยสามชัยวิเศษสุข
กรณีของใส่หน้ากาก เพราะว่าผมคิดว่าเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งของเจ้าแบ็คแมน

และอย่างหนึ่งคือถ้าพี่น้องชาวมวยภาคอีสานเนี่ย
เขาจะจดจำได้แม่นเลยนี่คือแบ็คแมนตัวจริง
ที่เราจะไปชกตามสถานที่ต่างๆนี่คือจุดขายของเรา
แล้วก็จุดขายอีกหนึ่งจุดคือ การที่เราอยากส่งเสริมเยาวชนเด็กตัวเล็ก
ให้มาออกกำลังกายกันโดยการดึงดูดฮีโร่ประจำค่าย

ให้เด็กพวกนี้เข้ามาออกกำลังกายเข้ามาฝึกศิลปะมวยไทย
ศิลปะมวยไทยซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติ
อย่างที่โปรโมเตอร์ใหญ่เขาเขียนไว้นะ
มวยไทยมรดกไทยมรดกโลก
เราก็ดึงตรงนี้เข้ามาให้มันเป็นสีสัน
ให้เด็กเข้ามาเพื่อไม่อยากให้เด็กไปติดการเล่นเกม
เดี๋ยวนี้เด็กเล่นเกมเยอะแล้วก็ไปเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดซะมาก
เราก็เอาเด็กพวกนี้เข้ามาซ้อมเข้ามาฝึกศิลปะมวยไทยกัน
ที่นี่เนี่ยเคยมีเคสหนักสุดแบบไหน
เคยมีเด็กติดเกมมาก่อนเด็กที่แบบไปยุ่งยาเสพติดมาก่อน
พอมาเรียนตรงนี้แล้วก็หายจากตรงนั้นมีไหม?
มีครับ ตัวนี้มี ผู้ปกครองเด็กคนหนึ่ง ไปตามเด็กออกมาจากตู้เกมร้านเกม
ติดหนักในนามของมวยไทยสามชัยยิมหรือค่ายมวยสามชัยวิเศษ
ก็ขอฝากผู้ปกครองไว้ว่าเด็กคืออนาคตของชาติ
เหมือนกับวันเด็กแล้วนะวันเด็กแล้ว
เราอยากให้เด็กมีวิวัฒนาการยังไงอยู่ที่ตัวผู้ปกครอง
อย่าไปคิดว่าเด็กอยู่ที่ตัวเด็กอยู่ที่ตัวผู้ปกครองสามารถบอกนำพาได้

ที่นำมาฝากกันจากค่ายมวยสามชัยยิมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
สีสันในวันนี้ไม่ใช่แค่เด็กเยาวชนคนหนึ่งมาใส่หน้ากากแล้วต่อยมวย
แต่หน้ากากอันนี้นะครับเบื้องหลังคือจะทำให้พวกเขาเหล่านี้หลุดพ้นจากอบายมุขและก็สิ่งไม่ดีต่างๆ
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ มวยไทย เฮ้ย ก็เรียนได้